คุณผู้ชมที่เป็นคนที่ชอบจับจ่ายซื้อของ
ตอนนี้ราคากล้วยราคาเท่าไหร่แล้วในท้องตลาดนะ
กล้วยหอมกล้วยไข่และหวีเท่าไหร่แล้วนะครับ

เพราะว่าตอนนี้พ่อค้าชาวกัมพูชานะฮะ
ต่างเข้ามาซื้อกล้วยที่ตลาดโรงเกลือ
เพราะว่าตอนนี้บอกว่ากล้วยขาดแคลนทุกประเภทเลย
ทำให้ราคากล้วยต่างไม่กล้วยแล้วนะจ๊ะ

โดยพันเอกปรมาธรบุญนาคนะครับ
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สิบสอง กองกำลังบูรพา

ว่าเกิดเหตุพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชา
แย่งกันซื้อกล้วยชนิดต่างในตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
เนื่องจากบอกว่ากล้วยน้ำว้าและกล้วยไข่ที่พ่อค้าชาวไทยนำไปขายกำลังขาดตลาด
แล้วก็มีราคาแพงมากนะครับ
จึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชามารอซื้อ
เพื่อนำไปกักตุนไว้ขายในฝั่งกัมพูชาด้วยคุณ
ดิฉันจำได้แล้วนึกได้แล้วเมื่อสองวันที่แล้วนี่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
แล้วไปยืนดูกล้วยน้ำว้าอยู่หวีหนึ่งลูกก็ไม่ใหญ่นะ
ราคานี่ประมาณเจ็ดสิบบาท

เพราะว่ากล้วยน้ำว้าปกตินี่เราเห็นในตลาด สามสิบ บาท สามสิบห้า บาท เราก็อูหูแล้วนะ

เดี๋ยวคุณฟังราคาที่นี่ก่อนนะแพงกว่าที่คุณซื้ออีกนะครับ

ไกลเกลี่ยให้แบ่งกันซื้อโดยไม่ให้แย่งกัน
เหตุการณ์ก็เลยกลับสู่ภาวะปกติเนี่ยนะครับ
สาเหตุที่ทำให้กล้วยขาดตลาดนั้นมาจากภัยแรงที่ผ่านมาไงคุณ
รวมทั้งพ่อค้าชาวจีนได้เหมากล้วยในประเทศไทยส่งออกไปจีนด้วย

ทำให้กล้วยทุกชนิดในไทยเริ่มขาดตลาด
และมีราคาแพงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเลยนะคุณ พ่อค้าคนไทยจะนำกล้วยไปส่งขายในตลาดโรงเกลือนะ
กล้วยน้ำว้าและกล้วยไข่จะขายกิโลกรัม กิโลกรัมละ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด บาท หนึ่งหวีเนี่ยมีประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม คุณก็หวีละประมาณ ห้าสิบ บาทสำหรับกล้วยน้ำว้า เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่
ส่วนกล้วยหอมราคาหวีละเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

กล้วยน้ำว้าจากไทยสามารถนำไปขายได้ถึงกิโลกรัมละสี่สิบบาท

จึงทำให้ต้องแย่งกันซื้อเพื่อนำไปกักตุนไว้ขาย
เพราะว่าชาวกัมพูชาชอบกินกล้วยน้ำว้าจากไทยมาก
แล้วก็คาดว่าราคาจะสูงขึ้นกว่านี้อีกนะครับ

ค้าแม่ค้าชาวไทยจะไปหาซื้อมาจากสวน
ที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองเห็นไหม
กล้วยไทยราคาตอนนี้ไม่กล้วยแล้วนะครับ
เพราะว่าเป็นที่นิยมแล้วก็ช่วงภัยแรงทำให้ขาดตลาดด้วยนะครับ